คุณผู้ชมกำลังลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของปฏิบัติการ
การค้นหาเด็กที่หายไป
ที่ถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย
นั่นก็คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ตำบลโป่งผา
เพราะว่าหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า

นั่นก็คือระดมกู้ภัยค้นหาช่วย สิบสาม ชีวิต

หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสาม มิถุนายน
ผู้ปกครองของเด็ก แจ้งต่อเจ้าหน้าที่

แล้วก็เพื่อนของเด็กเปิดเผยนะครับว่า
เด็กสิบสองคนกับโค้ชอีกหนึ่งคนเนี่ย
เข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
ถ้านับนะว่าถ้าหายไปตั้งแต่ช่วงบ่าย
ของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนวันเสาร์
จนกระทั่งถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีตอนนี้
คาดว่าอาจจะ สี่สิบสาม ชั่วโมงเข้าไปแล้วนะคุณ
ทีนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของปฏิบัติการค้นหาค่ะคุณผู้ชม
โดยทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
รวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดเชียงรายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นร้อยนายเลยนะ
ก็ระดมกำลังกันไปค้นหาเด็กรวมถึงโค้ชที่ศูนย์หายอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ

พ่อแม่ญาติของน้องที่ยังสูญหายอยู่

มาทำพิธีกันตามความเชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นการไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถ้ำ
ตีกลองตามความเชื่อโบราณ
รวมถึงนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธี
ขอเจ้าแม่นางนอนให้ช่วยทั้งสิบสามชีวิตให้ปลอดภัย
ซึ่งการค้นหาของนักประดาน้ำตลอดเมื่อวานนี้
แม้ว่าฝนจะไม่ตกลงมาเติมเพิ่มนะ

ก็คือเรื่องน้ำในถ้ำมันยังสูงอยู่
เพราะว่ามีน้ำเนี่ยคุณน้ำป่าจากดอยผาหมี
มันไหลเข้ามาอยู่บริเวณโพรงถ้ำ
โพรงถ้ำเลยแล้วก็ระดับน้ำลึกห้าเมตร
ใช่ค่ะแล้วก็แถมสีของน้ำมันก็เป็นสีขุ่นมองไม่เห็น
ในถ้ำเองก็มีหินงอกหินย้อยบางช่วงมันแคบมาก

รวมถึงปัญหาหลักคือเรื่องของความมืด

สภาพในถ้ำคือมืดเหมือนกันหมดนะคะ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังในการที่จะวางแผน
คุณดูสิมีการจำลองว่าในถ้ำจะเป็นยังไงบ้าง
โดยประหลัดอำเภอแม่สายนะครับแล้วก็สอบจสมาชิกอบจเชียงราย
ประชุมวางแผนร่วมกับมิสเตอร์เวิร์นอันสเวิร์ดชาวอังกฤษ
ที่มีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ตำบลโป่งผา
แล้วก็มิสเตอร์เวิร์ดเขาเคยมิสเตอร์เวิร์ดเขาเคยเข้าไปสำรวจถ้ำแห่งนี้มาแล้ว
หลายรอบแล้วก็ยังร่วมสำรวจร่วมตรวจสอบ
ร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงด้วย
ใช่แล้วก็เมื่อวานนี้คือไปหากันตั้งแต่บ่ายสามนะ
เพื่อที่จะหลังจากที่ระดมค้นหาเสร็จแล้ว
เขาก็ออกมามาระดมสรุปเหตุการณ์สรุปสถานการณ์

ระยะทางสักสามกิโลไปนานกว่าหกชั่วโมงยังไม่เจอนะคะ
ส่วนเส้นทางการค้นหาก็เจอพวกดินเหนียวเจอทรายมันข้ามไปไม่ได้
เมื่อวานนี้พอบ่ายสามก็เลยยุติการค้นหาไว้ก่อน

จะมีนักประดาน้ำของทางทหารเรือมารวมถึงหน่วยซีลมาร่วมค้นหาด้วย
ซึ่งนางเกียงคำหลวงแม่ของนายพรชัยคำหลวงอายุ สิบหก ปี

ถือว่าเป็นน้องหนึ่งในสิบสามคนที่ยังศูนย์หายอยู่
บอกกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาเลยค่ะอยากให้ลูกปลอดภัย

โอ้ แม่ก็มู่ว่าลูกก็จะมาทำนี่เพราะว่าลูกตอนเช้าว่าลูกจะไปแข่งกีฬาลูกบอกว่าเอียดอก แม่ก็มู่ว่าว่าลูกจะมาทำและแอวทำอย่างนี้ โอ้ คุณผู้ชมครับทีมสำรวจโครงสร้างภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
นะฮะเราก็ได้จำลองกราฟิกจากข้อมูลของทีมสำรวจออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
จากบริเวณปากถ้ำเข้าไปเป็นระยะทาง สาม กิโลเมตร
จะเจอจุดสามแยกที่มีทานน้ำไหลผ่านตรงกลางถ้ำ
ซึ่งทานน้ำจะไหลลงมาจากดอยผาหมี
และจุดนี้แหละครับอย่างที่ผมบอกแล้วก็ทีมสำรวจบอกเมื่อวาน
มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากดอยผาหมีมาลงจุดนี้
ทำให้น้ำท่วมลึกประมาณถึงห้าเมตร
ระดับน้ำนี่สูงมากนะครับจนติดเพดานถ้ำ
จุดนี้คือจุดที่มืดมาก
เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องดำน้ำผ่านจุดนี้เข้าไปให้ได้

แต่เมื่อวานปฏิบัติการในการดำน้ำผ่านเข้าไปตรงจุดนี้
ค่อนข้างจะยากอย่างที่บอกว่าน้ำมันลึกห้าเมตร
เจ้าหน้าที่นะครับพยายามใช้กระสอบทราย
ในการกั้นน้ำจากดอยผามีไม่ให้ไหลมาสมทบอีก
แล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำพยายามที่จะสูบน้ำออกไปอีก
พยายามจะดำน้ำเข้าไป
เดินสายไฟฟ้าส่องสว่าง
ติดตั้งพัดลมเพิ่มออกซิเจน
แต่เมื่อวานยังทำได้ยากอยู่
เพราะว่าน้ำมันไหลมาจุดนี้แหละครับนี่แหละครับ
ถ้าจุดนี้ผ่านไปได้จึงจะไปเจอกับเนินดิน

น่าจะเป็นจุดเดียวในถ้ำที่เป็นที่แห้ง
และคาดว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตจะติดอยู่บริเวณนี้

จะอยู่ถัดจากเนินดินเข้าไปอีกสามกิโลเมตร
และคาดว่าระดับน้ำถัดจากเนินดินไปปลายถ้ำเนี่ย
ก็จะอยู่ระดับสูงอีกเช่นกัน

ถ้าเด็กสิบสองคนกับโค้ชอีกหนึ่งคน
จะสามารถอยู่ได้ก็คืออยู่เกาะตรงกลาง

จะเป็นที่ที่ทำให้รอดชีวิตได้นะครับ
เพราะว่าระดับน้ำที่จะไปสู่ปลายถ้ำเนี่ย

ยังไม่ยืนยันนะครับว่าปลายถ้ำมันออกไปสู่ทางไหน

ลึกประมาณแปดกิโลเมตรครับคุณผู้ชมฮะ

เราไปตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงเช้าวันนี้
ซึ่งหน่วยซิลของกองทัพเรือเดินทางไปถึง

เพื่อวางแผนช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตแล้วนะครับ
โดยจะเริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือในเช้าวันนี้ทันที
ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิต
จากภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

หรือว่าถ้ำที่มีชื่อว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ

เพื่อที่จะเกาะติดภารกิจการค้นหาเด็กนักฟุตบอล สิบสอง คนนะคะ แล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนค่ะ
รวมเป็น สิบสาม คน หลังจากที่พวกเขานะคะได้หายไปภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ
นานกว่า สามสิบแปด ชั่วโมงแล้วค่ะ หรือว่าร่วม สอง วันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้นะคะก็ยังไร้วี่แววค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะว่าทางด้านหลังของดิฉันนะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็กำลังเตรียมกำลังพลนะคะเพื่อที่จะรวมพลเดินทางเข้าไปสมทบนะคะ
กับชุดการทำงานชุดแรกนะคะที่ได้เดินทางเข้าไปเมื่อเวลาตีสี่ที่ผ่านมานะคะ
หรือว่าสี่นาฬิกานี่เองค่ะโดยชุดที่ได้เดินทางเข้าไปนะคะ
ชุดแรกเป็นชุดจากเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษหรือว่าหน่วยซิลนะคะ
ซึ่งได้มีการแบ่งกำลังไปชุดแรกนะคะได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ
ว่าในพื้นที่มีอันตรายหรือว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็จะให้ชุดที่สองเนี่ยเดินทางเข้าไปในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกานะคะ
หรือว่าตอนนี้นี่เองนะคะที่ชุดที่สองนะคะ
กำลังจะเตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะเดินทางเข้าไปด้านในค่ะ
ซึ่งการเดินทางเข้าไปด้านในนะคะก็จะเห็นเลยนะคะ
ว่าจากพื้นที่โดยรอบแล้วก็มีสภาพพื้นที่ที่เดินทางลำบากเลยทีเดียวนะคะ
เจ้าหน้าที่จะต้องมีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการช่วยเหลืออย่าง รัดกลุ่มนะคะ
แล้วก็มีความปลอดภัยพอสมควรค่ะโดยก่อนการเข้าไปปฏิบัติการภารกิจค้นหา
ผู้สูญหายในถ้ำทั้งสิบสามคนที่เป็นเด็กสิบสองคนผู้ใหญ่หนึ่งคนนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประชุมวางแผนกันค่ะในการเข้าค้นหา
โดยการประชุมนะคะก็ประชุมกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
โดยท่านนาวาเอกอนันต์สุราวัลผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
โดยบัญชาการสงครามการรบพิเศษทางเรือกองยุทธการ
เป็นผู้กระจายงานค่ะแล้วก็เข้าไปทำความเข้าใจกับทีมนักประดาน้ำ
ที่สองนะคะที่ได้ทำการดำน้ำลงไปปฏิบัติภารกิจ
ค้นหาผู้สูญหายเมื่อเวลาสี่โมงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมา

เบื้องต้นจากการสำรวจก็พบว่าภายในถ้ำ
มีน้ำไหลวนเข้ามาในแต่ละห้องของตัวถ้ำค่ะ
ทำให้การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่จะมีการประเมินนะคะ
ว่าจะใช้วิธีการสูบน้ำออกมา
แต่ก็สำรวจพื้นที่แล้วนะคะอาจจะทำได้ยากค่ะ
จากกระแสน้ำแรงแล้วก็มีน้ำขึ้นในหลายช่วงเวลาทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวจะมีส่วนล่วงหน้านะครับเข้าไปสำรวจ
อีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่าพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ส่วนที่สองคือชุดทีมงานที่จะทำงานตามไปในช่วง
ประมาณหกโมงเช้านะครับ
ไปเจอกันที่ภายในถ้ำนะครับจากการพูดคุยกับ คนในพื้นที่เนี่ย
ก็ทราบว่าพื้นที่ตรงนี้จริงแล้วมันมีช่องทางอยู่นะครับ
ช่องทางมันไม่ใช่เป็น ทางตันเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้
ให้หาช่องที่มันเคยเป็นช่องทางให้เจอนะครับ คิดว่า
คิดว่าคงไม่เกินขีดความสามารถครับ ปัญหาเนี่ยเท่าที่ฟังนะครับ
จากว่าชุดผมเพิ่งมาถึงปัญหาก็คือน้ำเป็นน้ำขุ่น
เมื่อดำลงไปแล้วเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นผมว่าประมาณหกโมงเช้า
โมงเช้าน่าจะเริ่มทำงานได้ครับ
ขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องรีบเข้าไปพื้นที่ครับ สำหรับการปฏิบัติภารกิจ
ค้นหาผู้สูญหายทั้งสิบสามคนเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ
แบ่งชุดการทำงานออกค้นหาเป็นสี่ชุดนะคะรวมสิบแปดคนค่ะ
เพื่อไม่ให้ชุดการทำงานนั้นตรักตรำแล้วก็มีความยากลำบากมากเกินไป
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ปพ
แล้วก็ตำรวจในพื้นที่มาคอยดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะณขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ทั้งในหน่วยซิลในชุดที่สองที่จะลงไปสมทบกับชุดแรกอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ซึ่งด้านในนะคะก็จะเห็นว่ามีอุปสรรคในเรื่องของแสงไฟนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นณขณะนี้นะคะทีมข่าวก็ยังเกาะติดการรายงานอย่างต่อเนื่องค่ะ
จนณเวลานี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่เป็นชุดที่สองแล้วนะคะ
ซิลก็กำลังเตรียมกำลังพลที่จะลงไปนะคะแต่ว่าระยะเวลาผ่านไปนานกว่าสองชั่วโมงแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่พบวี่แววหรือว่าความคืบหน้าของเด็กทั้งสิบสองคนแล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่จะนำสายไฟนะคะเข้าไปต่อให้มีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่ได้มีการนำไฟฟ้าเข้าไปนะคะแล้วก็ติดต่อให้มีไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น
ในระยะทางประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยเมตรแล้วนะคะแต่ว่าระยะทางหกร้อยถึงแปดร้อยเมตร
ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงด้านในสุดได้นะคะซึ่งหลังจากนี้นะคะ
หากมีความคืบหน้าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวียังเกาะติดการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็หากมีความคืบหน้าเราจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดค่ะ
ขอบคุณนะครับอุปสรรคของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คือจำเป็นต้องมุดน้ำลงไปให้ได้
มุดน้ำที่มันอยู่ปากถ้ำลึกห้าเมตรแล้วก็น้ำมันขุ่น
น้ำมาจากดอยผาหมีเนี่ยนะครับจากนั้นติดไฟส่องสว่างใต้น้ำ
จากนั้นก็ต้องใช้เชือกในการนำทางเพราะในถ้ำเขาบอกมืดมาก
เจ้าหน้าที่จะต้องติดอาหารติดน้ำเข้าไปด้วย
เผื่อถ้าเจอเด็กก็จะได้ไปให้กินก่อนเพราะเชื่อว่าเด็กจะอ่อนล้าเหลือเกินนะครับ
ตอนนี้ยังมีความหวังอยู่และจริงเนี่ยถ้ำดอยหลวงเนี่ย
ช่วงหน้าฝนเขาปิดนะปิดไม่ให้เข้า
ส่วนใหญ่คนที่เข้าไปจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้าไปสำรวจเรื่องของพื้นที่ถ้ำ
แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ด้วย ต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมีคนในพื้นที่เข้าไปด้วยนะครับ
ก็ทุกคนภาวนาขอให้เด็กนั้นปลอดภัยนะครับ